ทีนี้เดี๋ยวพาไปดูสถานการณ์โควิดสองจังหวัดหน่อยค่ะ
มีที่สตูนกับที่มุกดาหาร
ที่สตูนเนี่ยนะคะตอนนี้พบผู้ติดเชื้อรายที่สองแล้ว
แล้วรายที่สองก็ไปเชื่อมโยงกับที่สมุทรสาครด้วย
ตอนนี้ผู้ติดเชื้อรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลทุ่งว่า
อาการของทั้งสองรายที่สตูนเนี่ยนะคะก็ปกติดี
ไม่ได้มีอาการเกี่ยวกับทางเดินหายใจ
บุคลากรทางการแพทย์รวมถึงเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาล
ก็ดูแลผู้ป่วยทั้งสองรายอย่างเต็มที่
แต่ทีนี้พอคนทราบข่าวไงคุณผู้ชม
ก็ตื่นตัวในการป้องกันตัวเองด้วย
ทางจังหวัดสตูนเองเนี่ยนะคะก็มีการออกประกาศออกประกาศ
สื่อต่างให้ประชาชนบอกว่าอย่าตระหนกกับสถานการณ์นะ
เพราะว่าทั้งสองรายเป็นการติดเชื้อมาจากสมุทรสาคร
แต่ในพื้นที่ของสตูนเองเนี่ยนะคะ
ยังไม่ได้มีการแพร่กระจายโรค
โดยผู้ที่สัมผัสใกล้ชิดทั้ง สี่สิบสอง คนก็ตรวจแล้ว
ปรากฏว่า สามสิบเจ็ด คนผลออกมาเนี่ยเป็นลบ

ส่วนอีกห้าคนเดี๋ยวผลออกวันนี้ค่ะคุณผู้ชมจะต้องรอติดตาม
ซึ่งพอสถานการณ์ออกมาเป็นแบบนี้
ก็เลยทำให้โรงเรียนแล้วก็ศูนย์เด็กเล็กในพื้นที่ของสตูนทั้งหมด สิบเอ็ด แห่ง
ต้องปิดเรียนไปก่อนหนึ่งอาทิตย์ค่ะ
ก็คือระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมก็คือวันนี้

แล้วเดี๋ยวจะไปเปิดอีกทีหนึ่งสัปดาห์หน้าสี่มกราคม
นอกจากนี้นะคะก็ยังมีโรงเรียนในอำเภอละงูอีกห้าแห่งที่ปิดเรียน
เพราะว่ามีการเดินทางระหว่างอำเภอทุ่งว่ากับอำเภอละงู
ทีนี้เขาก็เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยไงก็เลยต้องปิดที่อำเภอละงูด้วย
ส่วนวิทยาลัยอาชีวะก็ยังคงปิดสองแห่งนะคะ
รวมโรงเรียนเกือบยี่สิบแห่งที่ต้องปิดเรียนเพื่อความปลอดภัย
นี่คือในพื้นที่ของจังหวัดสตูนค่ะ
ส่วนสถานการณ์โควิดสิบเก้านะครับที่แพร่ระบาดยังส่งผลกระทบ
กับการซื้อขายอาหารทะเลเป็นอาหารทะเลสดนะครับ

ก็ส่งผลกระทบให้พี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ต้องเก็บตัวอยู่แต่ในบ้าน
หันไปสั่งอาหารกล่องแทนนะฮะในการที่จะออกไปซื้อของนะ
ขายก็ต้องตกลงแน่นอนนะฮะตกต่ำลงไปเรื่อยเป็นอย่างมาก
เจ้าของร้านจำหน่ายอาหารทะเลก็บอกว่าเหตุการณ์แบบนี้ไม่ค่อยเกิดขึ้น
ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแน่นอนแล้วฮะมันคือครั้งแรกที่เกิดขึ้นในโลกนี้
แล้วก็ในประเทศไทยชาวบ้านก็พากันหวาดกลัว
ไม่กล้าออกไปซื้ออาหารที่ตลาดสดนะก็ต้องลดราคาเกือบครึ่งหนึ่ง
อย่างหมึกสดเนี่ยนะกิโลกรัมเนี่ยสองร้อยบาทตอนนี้เหลือหนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบบาทแล้ว
ทั้งกุ้งเอยปลาเอยปรับลงอย่างมาก
เพื่อต้องการให้คนออกไปซื้อมากินเนื่องจากว่าชาวบ้านไม่เดินตลาด
เราย้ำแบบนี้นะอย่างที่คุณหมอเขาเคยบอกเอาไว้นะคุณอริยาว่า
สิ่งเหล่านี้มันทานได้ถ้าคุณเอาไปปรุงให้มันสุก
ความร้อนที่มันเหมาะสมให้มันสุกคุณก็ทานได้
เพราะว่าความร้อนมันสามารถฆ่าเชื้อโรคฆ่าไวรัสโควิดสิบเก้าได้
ตอนนี้เนี่ยพบว่าส่วนใหญ่นะฮะทุกคนตกอยู่ในฐานะที่ยากลำบาก
เพราะว่าขาดรายได้จากการทำงานไม่มีเงิน
ไม่มีคนไปซื้อของก็ไม่มีเงินนะต้องหยุดงาน
หยุดไปเที่ยวเก็บตัวอยู่กับบ้าน
พ่อค้าแม่ค้าก็ต้องปรับราคาลงไปเพื่อช่วยชาวบ้าน
บางครั้งแทบจะไม่ได้อะไรเลยแล้วแทบจะไม่มีกำไรเหลืออยู่เลย

อย่างเช่นคุณผู้ชมคนหนึ่งเขาส่งมาในไลฟ์ของเรา

จากโควิดเนี่ยแฟนตกงานมาครึ่งปีขยันนะ
แต่มันไม่มีงานทำทำยังไง
ไม่มีทุนแล้วตังค์เก็บก็ใกล้หมดแล้ว
ออกไปค้าขายก็ขายไม่ได้เพราะมีโควิดรอบนี้ออกมาอีก
เชื่อว่าหลายคนเผชิญอยู่ในสถานการณ์แบบนี้

เราต้องฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันให้ได้